ดูที่เรื่องของแมวคุณอริยาเองก็เป็นธาตุแมวใช่ไหมเลี้ยงแมวที่บ้านใช่ไหม
ใช่ค่ะรักแมวเลี้ยงแมวก็เลยเข้าใจข่าวที่จะเล่าให้ฟังต่อไปนี้

เจ้าเหมียวเนี่ยสก๊อตติสที่หายไปเนี่ยเขาตั้งรางวัลนะ

ใช่ค่ะคือเขาบอกว่าน้องเนี่ยมีค่ากับเขามากกว่าจะตีมูลค่าเป็นตัวเงินได้

เขาเดินกลับมาเองคุณผู้ชมแล้วเพื่อนบ้านเห็นเฮ้ยเป็นแมวที่เพื่อนบ้านตามหาอยู่

แต่ต้องบอกว่ามันผ่านการสู้รบมายกหนึ่งนะ

ประหนึ่งว่าไปกัดกับหมามานี่แหละคุณผู้ชมนะฮะ
ราวตีหนึ่งนี่ฮะภาพนี้ได้รับข่าวดีครับ
เฟซบุ๊คคุณมีมี่เจ้าของแมวตัวนี้เจ้าของน้องมณี
โพสต์ข้อความแจ้งข่าวดีเจอน้องมณีแล้วจ้า
รอปภของหมู่บ้านไปเจอน้องเดินกลับเข้ามาในหมู่บ้านเอง
คือตอนแรกรบพอพยายามจับแต่น้องเขาตกใจ

ตกใจก็เลยวิ่งเข้ามาในบ้านของเพื่อนบ้าน
แล้วในบ้านเพื่อนบ้านเขาเลี้ยงหมาเอาไว้ไง แต่ว่าโชคดีที่น้องหมาเนี่ยมันอยู่อีกพื้นที่หนึ่งไม่ได้อยู่ตรงที่น้องแมวเข้าไป เจ้ามณีก็เลยไม่เตลิดเพื่อนบ้านก็เลยอะ เปิดประตูให้แมวเข้าไปหลบ เออ ค่ะ
แล้วก็ไปตามเจ้าของมาสุดท้ายเจ้าของก็มาเจอมาอุ้มกันไป

ที่อนุญาตให้เข้าไปจับน้องมณีถึงในบ้านเลย
ใช่แล้วก็คุณมิมี่เองก็เป็นคนส่งคลิปมาให้ทีมข่าวเรานะ

นี่ว่าเนี่ยไปเจอกันเนี่ยกว่าจะ ค่อยคลานเข้าไปไม่ให้มันตกใจอะ

ไปดูซิจังหวะนี้เป็นยังไงบ้าง

รู้ไหมเขาตามหากันอื้อหือ น้องไม่พูดจริงอะน้องไม่งับผม ดีใจ เจอแล้วพี่
เดี๋ยวใส่กรงก่อนครับ ค่ะเกือบสามปีแล้วค่ะพี่

ขอบคุณมากด้วยนะที่ให้ความร่วมมือ เข้าบ้านดีกว่า

ให้อยู่ในในบ้านให้แบบ ได้ครับขอบคุณครับ
คุณมากเลยนะ คุณเห็นจังหวะ
หายใจไหมคุณมิมี่เขาดีใจแบบเขาแทบจะหาย

ดีใจมากคุณมิมี่บอกว่าตอนที่พิมพ์อัปเดต

ไม้สั่นเลยอะเพราะว่าแบบเจอน้องมณีแล้ว แล้วถามว่าอาการน้องมณีเป็นยังไงบ้างอะ โอ้ก็ต้องแอดมิดสิเอาพาไปโรงพยาบาล
เลยอย่างที่บอกไปมันผ่านศึกมายกนึงอะ ใช่
ไปตรวจเช็คสุขภาพมันเพราะมีอะไรน้องมีไข้
มีแผลใต้คางมีขนร่วงผอมลงนิดนึง

คุณมิมี่รางวัลสามแสนล่ะ

ใช่ยกเลิกไปเพราะอะไรต้องประกาศยกเลิกไอ้รางวัลสามแสน
เพราะว่าคือคนเยอะมากในหมู่บ้านเอง
แล้วก็คนที่ทราบข่าวพยายามที่จะช่วยตามหาน้อง
คือบางคนเอาอาหารแมวใส่ถุงขี่รถวนเวียนตามหาเลยนะ
คุณแล้วคิดดูสิมืดถ้ามืดดึกดื่นก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไป
แล้วตรงนั้นมันเป็นหมู่บ้านมันเป็นย่านชุมชน
แล้วพอไปใช้เสียงแบบตะโกนอ้าวมณีเอ้ยมณีเอ้ยชาวบ้านเขาจะหลับเขา
มันกลายเป็นว่ามีคนนอกเข้าไปบุกรุกในหมู่บ้าน
ชาวบ้านเดือดร้อนมีผลกระทบถูกรบกวน
ก็เลยว่ามันคงไม่ดีวุ่นวายมันไม่ปลอดภัย
ก็เลยยกเลิกที่จะ ให้รางวัลสามแสนนั้นแหละนะฮะ
แล้วก็ปรับแผนการค้นหาใหม่จนกระทั่งน้องกลับมาเองครับ
แล้วก็ไปซุกอยู่ในบ้านเพื่อนบ้านนี่แหละนะฮะ
แล้วหลังจากนี้คุณมิมี่บอกว่าเดี๋ยวจะดูแลน้องให้ดีกว่าเดิม
คือคนที่เขารักสัตว์คุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นหมาเป็นแมวหรืออะไรก็ตาม
บางคนนะเลี้ยงแบบรักยิ่งกว่าลูก
ประคบประงมคนกินยังไงนอนยังไงหมาแมวกินอย่างนั้นนอนอย่างนั้น
แทบจะนอนอยู่ด้วยกันใช่เขาถึงยอมจ่ายสามแสน
เพื่อให้ได้น้องแมวที่เป็นลูกเขากลับคืนมา
ใช่ค่ะทีนี้พอได้กลับคืนมาแล้วคุณมิมี่บอกว่า
หลังจากนี้นะเดี๋ยวพอตรวจสุขภาพน้องเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ถึงจะเอามาเลี้ยงรวมกับตัวผู้อีกสองตัวเขาเลี้ยงหมดสามตัวนะ
แล้วเดี๋ยวค่อยมาเลี้ยงรวมกันแล้วก็สัญญาแหละว่าหลังจากนี้
ของคุณมีมี่เนี่ยนะคะคนแชร์ที่หาเจอแล้วเนี่ยอุ้ยคนแชร์เป็นหมื่นๆอะ
แล้วคนไปคอมเมนต์แบบโอ้ดีใจ ทาสแมวอะจะรู้เลย คุณมิมี่ก็เป็นแผลที่ข่าวตอนคานไปเอาตัวน้องมาไง แมวคุณยังอยู่ใช่ไหม ค่ะ เออยังอยู่ดีค่ะ ยังไม่หายไปไหนมณีลูกไม่ออกจากบ้านไปอีกแล้วนะลูก
แม่มีมี่ใจจะหายใจจะขาดค่ะ ค่ะ อ่าดีใจด้วยครับ